และแม้ว่าเมื่อวานนี้จะเกิดเหตุสลดขึ้นเป็นอุบัติเหตุของเครื่องบินที่โชว์ผาดแผลงให้กับเด็กๆที่จังหวัดสงขลา
แต่ก็เชื่อว่าอาชีพนักบินเนี่ยยังคงเป็นอาชีพที่เด็กๆหลายๆคนใฝ่ฝันนะคะ
ซึ่งสถานที่ที่จัดกิจกรรมสร้างแรงบันดาลใจในเรื่องของการเป็นนักบินให้กับน้องๆทุกๆปี
ก็คือที่กองบัญชาการกองทัพอากาศดอนเมือง
มีการนำเครื่องบินขับไล่รุ่นต่างมาโชว์
แล้วก็จัดแสดงให้กับน้องได้ชมกันด้วยนะคะ
ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณมาซีกล่อมแก้วค่ะ
กำลังโชว์สมรรถนะต่อหน้าเด็กและพ่อแม่ผู้ปกครอง
ที่มารอดูโชว์การแสดงเหนือน่านฟ้า
ในส่วนบริเวณการจัดงานวันเด็กแห่งชาติ
กองทัพอากาศดอนเมือง
จำลองโชว์ลีลาการต่อสู้เสมือนจริง
สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับพ่อแม่
จุงลูกหลานมารอดูการแสดงบินผัดแผลง
ในช่วงเช้าและช่วงบ่ายรวมกว่า สิบแปด เครื่องค่ะ
น้องต้นโพหรือเด็กชายปุณธนพ
ชอบเครื่องบินมาตั้งแต่อนุบาลหนึ่ง
คุณพ่อของน้องบอกว่าน้องชอบอ่านหนังสือ
และเข้าพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับด้านการบิน
ปีนี้มาชมการแสดงเป็นปีที่สามแล้ว
โตขึ้นหากน้องอยากเป็นนักบินก็พร้อมสนับสนุนค่ะ
สงครามเอาไว้ทิ้งระเบิดครับ ส่วนครอบครัวด้วงเงินพาหลานวัยสองขวบ
มาร่วมชมเครื่องบินเป็นครั้งแรกค่ะ

สู่การเป็นนักบินของกองทัพอากาศ
หนูมามามาอะไรครับ
มาดูอะไรครับ มาดูอะไรลูก เครื่องบิน เครื่องบิน หนูเห็นเครื่องบินยัง
เห็นยัง เห็นยัง แล้วแล้วเป็น

เด็กจูงมือพ่อแม่มาชมอย่างใกล้ชิด

ที่สร้างความตื่นตาตื่นใจภายใต้ธรรมนองที่ภัยร้อ
เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
มาสิรีกล่อมแก้วข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน